กลุ่มวัยรุ่นที่สุรินทร์คุณผู้ชมเขาจัดปาร์ตี้กันฉลองวันเกิด
มากันตั้งยี่สิบกว่าคนทีนี้หัวค่ำนะ

เฮฮากันโพสต์รูปลงโซเชียลซะเลย
สักพักหนึ่งมีคนผ่านมาปลาระเบิดบึ้มไปทีนึง
ตอนนั้นยังไม่มีใครเป็นอะไรสักพักใหม่รอบมอเตอร์ไซค์มามากันเยอะเลย

เฮ้ย

ใช่กลุ่มเดิมกับที่มาปลาระเบิดรอบแรกหรือเปล่านี่สิคุณผู้ชมฮะ
เป็นวงจรปิดช่วงห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีครับ
คืนวันอาทิตย์ที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
เหมือนจะเห็นวัยรุ่นสองคนนะขี่มอเตอร์ไซค์
ตรงนี้คือเส้นทางบ้านอาวอกอำเภอสังขลาที่จังหวัดสุรินทร์

ตอนเที่ยงคืนสามนาที

แล้วก็มีส่งเสียงด่าด้วยนี่มีคนโดนลูกหลงไปคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงโดนยิง
ตำรวจสพสังขะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ สรุปว่าคนเจ็บ หก คนเลยนะ อายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
ในหกคนเนี่ยสาหัสไปสองครับ
โดนกระสุนเข้าตามตัวหลายแห่งเลย
เด็กผู้หญิงมีโดนกระสุนไปด้วยคนหนึ่ง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสังขระ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นลานดินข้างบ้าน
แล้วก็มีโต๊ะตั้งอยู่

ก่อนเกิดเหตุก็รวมตัวกันยี่สิบคนจัดงานเลี้ยง

ไอ้โต๊ะตั้งอยู่เนี่ย

หัวค่ำปุ๊บใครไม่รู้มาปลาระเบิดใส่ครั้งหนึ่งก่อน

พอห้าทุ่มเท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็เป็นภาพตามวงจรปิด

เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วสะพาย

ขี่มาสองคันสี่คน
แล้วหนึ่งในสองคันนั้นวนมาอีกครั้ง

อมไงอมอมไง
แต่พวกเขามาโยนระเบิดตั้งแต่ประมาณทุ่ม
มันขี่รถผ่านครับสะพายสะพายปืนยาวครับ

โดนประมาณแปดเก้าคนครับแต่ว่าเจ็บประมาณหกคน
โอ้โหนี่ยิงเข้าไปใส่แปดเก้าคน

แล้วกลุ่มคนเจ็บคาดว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นบ้านโคกปลือ
เขายอมรับนะกลุ่มผู้บาดเจ็บยอมรับ
เคยขัดแย้งกันมาก่อนแต่ว่าเป็นปีแล้วนะ
เนื่องจากว่าเคยไปตรวจโควิดที่โคกปลือ
ขนาดไปตรวจโควิดยังมีเรื่องกันนะคุณผู้ชม
ไปมีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
แต่เขาไม่คิดว่ามันจะบานปลายมาถึงตอนนี้

วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมีเรื่องกันจริง

เคยถึงขั้นว่าเรียกผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย
มาคุยมาเคลียร์กันหวังจะจบเรื่อง
แต่ผู้ปกครองของอีกฝ่ายหนึ่ง
ดันไปท้า ท้าว่าให้ไปแจ้งความเอาสิ ได้ยินเสียงปืน

คุมตัวนายเพชรอายุสิบห้าและนายบาสอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งอยู่ฝั่งที่มาก่อเหตุนะ
ทั้งสองยอมรับว่าขี่มอเตอร์ไซค์

อ้างว่าโดนอีกฝ่ายเนี่ยไล่ยิงมาก่อน

แล้วปืนเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านของในบาสครับ
ส่วนกระสุนเอาไปโยนทิ้งใต้สะพานแล้ว
เบื้องต้นก็โดนตำรวจดำเนินคดีฐาน ร่วมกัน พยายาม ฆ่าครับ นี่ นี่นี่นี่ปืน
เนี่ยปืนยาวแบบนี้ โอ้โหสะพายและขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย ฮะ
แต่แสดงว่ากลุ่มยี่สิบกว่าคนที่มาตั้งวงเลี้ยงวันเกิด
ไปขี่ไล่ยิงพวกเขามาก่อนหรือเปล่านี่สิคุณผู้ชม
เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนต่อไปนะครับ